ในวงการบันเทิงบ้านเราก็มีหลายคู่ที่ก่อนหน้านี้

แต่ก็มีอีกหลายคู่เหมือนกันที่แม้ว่าจะเลิกกันแล้ว
แต่เขายังเป็นครอบครัวได้ดีมากเลยค่ะ

ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนยังมีอยู่นั่นเองนะสำหรับคุณ
ชยาดา นะคะคู่ นี้เนี่ยหลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นคู่รักในสมัยนั้นที่แบบว่าฮือ ฮามากๆแต่ ท้ายที่สุดทั้งคู่ประกาศแยกทางกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะหลังจากที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานาน ห้า ปีโอ้โ ฮ ค่ะ ใช่ อืม
และแน่นอนว่ามีทายาทสุดหล่อนะคะ

ตอนนี้สาวอยากจะสมัครเป็นลูกสะพ้ายพี่ฟลุ๊กกันเยอะเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้น้องกำลังโตเป็นนุ่มแล้วนะคะ

ถือว่าเป็นภาพที่หลายคนคุ้นชินเนาะ
จากการทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่

ยังมีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันด้วย

ต่างคนต่างฝ่ายจะไปสร้างครอบครัวใหม่ก็ตามนะฮะ
โดยคุณโบเองก็เริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้ง
กับหนุ่มรุ่นพี่นอกวงการค่ะ

ลูกสาวกำลังมานะคะ
คือคู่นี้เขาก็เข้าพิธีวิวากันไปสิบสี่มีนาคมปีที่แล้ว

ทั้งคู่ต่างก็ไปร่วมแสดงความยินดีให้กันและกัน

มาดูกันต่อคุณผู้ชมนะคะ คู่ที่สองค่ะเป็นคู่รักนักดนตรีนะคะ คุณนิโคเทริโอแล้วก็พี่แมวจีรศักดิ์ค่ะ
ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะเขาก็แต่งงานกันมานะคะแล้วก็อย่างที่ทราบข่าวกันนะคะก็เลิกลากันไปนะคะมานานเกือบสิบสามปีแล้วค่ะ
ซึ่งช่วงที่เลิกลานะคะก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงค่ะซึ่งพี่แมวก็เคยออกมายอมรับเองเลยนะคะว่าภายหลังนะคะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยติดสุราตอนนั้นพี่แมวเขาเปิดใจเลยนะคะจนทำให้ชีวิตครอบครัวพังค่ะ
ซึ่งหลังจากผ่านมรสุมครั้งนั้นนะคะ ทั้งคู่นะคะก็คงความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ช่วยกันดูแลนะคะ ลูกชายแล้วก็ผลักดันสนับสนุนอย่างที่ทราบกันตอนนี้ ค่ะ
รายการไงที่เขาโด่งดังใช่และงานดีมากคุณผู้ชมนะคะ
นี่ไงเป็นครอบครัวเดียวกัน ใช่นี่ไงคะ
ภาพนี้ก็ถือว่าสองครอบครัวก็ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้

ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะคะที่เราอยากจะนำเสนอจริง
ไปดูอีกบ้านดีกว่าให้มันอิ่มเอมหัวใจไปเลยนะคะ
หลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะคะเพราะว่ารูปโค้งรูปคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่อยมีความเคลื่อนไหวกันไปแต่ก็เลิกกันด้วยดีนะคะ
แล้วก็ไม่ขอเปิดเผยดีเทลในการเลิกลาด้วยค่ะ
แต่ขอให้ช่วยกันทำหน้าที่พ่อแล้วก็แม่ให้กับน้องเร
ลูกชายสุดที่รักอย่างเต็มที่เลย
ซึ่งเราก็มักจะได้เห็นทั้งคู่นะออกมาโชว์โมเมนต์สุดอบอุ่นค่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตามีพ่อแม่ลูกแบบนี้นะ
ผ่านโซเชียลก็แบบในวาระสำคัญวันวันเกิดของน้องเรบ้างแหละนะคะ
ซึ่งก็ทำให้เห็นว่าสถานะถึงจะยุติความสัมพันธ์จากคนรักกันแล้ว
แต่ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็เลิกเป็นไม่ได้
ก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องเรย์ตลอดไปนั่นเอง
คู่ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะคุณผู้ชมนะ
ความสัมพันธ์จะลดระดับกลายเป็นเพื่อนกันแล้ว
แต่อย่างที่ขวัญบอกแหละหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถลาออกได้จากหน้าที่นี้
แล้วแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีนะคะ
ลูกโตมาก็น่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็เป็นลูกไม้ตกใต้ต้น

ก็มีความสามารถหลากหลายคุณผู้ชมค่ะ